พาคุณผู้ชมไปดูอุบัติเหตุนะคะก็ต้องบอกว่าน่าตกใจพอสมควร
เพราะว่าเป็นรถที่วิ่งมาด้วยความเร็วแล้วก็เสียหลัก
พุ่งชนจนต้นไม้หักแล้วก็พลิกคว่ำไฟลุกท่วมทั้งคันเลยนะคะ
แล้วก็คลอกคนที่อยู่ในรถเนี่ยเสียชีวิตทันทีที่เกิดเหตุสองคน

นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะก็จับวินาทีพุ่งชน
ทะเบียนแปดกไก่งองูแปดศูนย์เก้าสามเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม
เมื่อสักครู่นี้ให้ดูว่าเขามาเร็วและเนี่ยค่ะคือวินาทีที่รถคันนี้เสียหลัก
แล้วก็พุ่งชนฝุ่นตลบเลยค่ะคือชนเข้าที่ต้นไม้ข้างทางอย่างแรง
ต้นไม้ขาดเป็นสองท่อนจากนั้นรถเนี่ยเสยขึ้นบนทางเท้าพลิกคว่ำ
ไฟลุกท่วมทั้งคันแบบนี้เลยค่ะ
เหตุการณ์นี้พนักงานสอบสวนสนนิมิตหมายรับแจ้งอุบัติเหตุนะคะ
ก็รีบเดินทางไปตรวจสอบพร้อมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูและแพทย์
ซึ่งที่เกิดเหตุค่ะเป็นถนนสามเลนใกล้กับโค้งโรงเรียนสตรีวิทยานิมิตรใหม่
มีผู้ติดค้างแล้วก็ถูกไฟคลอกเสียชีวิตคาเบาะหน้ารถสองศพ
ส่วนที่เบาะหลังมีผู้บาดเจ็บหนึ่งรายนะคะพลเมืองดีก็รีบพังกระจกรถ
แล้วก็นำร่างออกนอกตัวรถอย่างเร่งด่วนแต่ก็เสียชีวิตค่ะ
พนักงานสอบสวนได้เก็บหลักฐานต่างไปตรวจสอบ
แล้วก็ส่งศพไปตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจในทันทีนะคะ
พอตรวจสอบทะเบียนรถไปเนี่ยก็พบว่ารถคันนี้เป็นของนางสาวณัฐฐาจันทรคณาวัย สี่สิบสาม ปีค่ะ
เธอก็เดินทางมาพบตำรวจแล้วก็เล่าให้ฟังว่า
คนขับที่เสียชีวิตเนี่ยคือนายอธิวัฒน์มีแตรวัยยี่สิบแปดปีหลานชายของเธอเอง
หลานเนี่ยขอยืมรถไปจากบ้านย่านคลองสี่ลำลูกกาจะไปขนของที่บ้านเพื่อน
พร้อมกับเพื่อนอีกสองคนที่เสียชีวิตนั่นแหละ
ทราบชื่อก็คือนายยุทธภูมิเตยโพคนที่เสียชีวิตอยู่ข้างคนขับเลย
และอีกคนคือนายอัธพลสุขแจ่มคนนี้คือคนที่อยู่เบาะหลัง
แล้วก็ถูกพลเมืองดีรีบนำร่างออกมาแต่ก็เสียชีวิตนะคะ
รถเก่งที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยเพิ่งจะถอยออกมาได้ไม่ถึงหนึ่งปีเลยนะ
แล้วก็เพิ่งจะเปลี่ยนจากป้ายแดงเป็นป้ายขาวได้ไม่นานด้วย
ก็เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะต้องไปรับศพหลานชายมาประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
ทีนี้ความคืบหน้าทางด้านคดีเนี่ยนะคะ ตรวจสอบเบื้องต้นพบว่ารถคันนี้ขับมาด้วยความเร็วค่ะ
คุณผู้ชมดูจากกล้องวงจรปิดก็จะเห็นว่ามาค่อนข้างเร็วแล้วก็มาเสียหลักหลุดโค้ง
รถก็เลยหมุนไปชนกับต้นไม้แล้วไปชนกับป้ายหน้าโรงเรียน
จากนั้นกระเด็นไปชนกับต้นไม้ใหญ่อีกทีนึงค่ะ
ก็คาดว่าบริเวณเกิดเหตุอาจจะเป็นทางโค้งที่ไม่ได้รับกับทางนะคะ
ประกอบกับรถที่วิ่งมาอย่างที่บอกพอใช้ความเร็วปุ๊บเนี่ยโอกาสหลุดโค้ง
หรือว่าโอกาสที่มันจะเหวี่ยงเนี่ยมันมีเยอะ
ถ้าเกิดว่าตรงตีนสะพานหรือคอสะพานมันมีทางไม่เรียบ
หรือว่ามีเหมือนชั้นกระดกขึ้นมาเนี่ยก็มีโอกาสที่รถจะเหินแล้วก็เกิดอุบัติเหตุได้